เตือนภัยกันก่อนเตือนกันเป็นประจำเรื่องของอุบัติเหตุ
เพราะว่ามีรถเก๋งขับฝ่าแผงกั้นรถไฟคุณ
ฝ่าไปแบบนี้และเป็นจังหวะที่รถไฟมาพอดิบพอดี
ชนสนั่นฮะเก๋งพังยับเป็นเศษเหล็กเลย
ดับคาที่หนึ่งแล้วก็อาการสาหัสสามรายนะครับ

แล้วก็แพทย์เวรโรงพยาบาลชนบุรีนะครับรุดเข้าไปตรวจสอบ
อุบัติเหตุรถเก๋งฝ่าแผงกั้นรถไฟ
จนถูกรถไฟชนต้องไปยื้อชีวิตคุณปั๊มหัวใจนะฮะ
ทะเบียนกไก่งงูหกสี่หกสองชมบุรี
สภาพพังยับเยินเป็นเศษเหล็กเลยนะฮะ

คนขับคนในรถกระเด็นออกมานอกรถ
แล้วก็บางคนติดอยู่ภายในซากรถ
กู้ภัยใช้เครื่องตัดทางงัดรถเก๋งแล้วก็นำร่างออกมา
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลชนบุรีสามราย
เป็นชายสองรายเป็นหญิงหนึ่งรายนะครับ

เป็นหญิงหนึ่งรายอายุประมาณ สามสิบห้า ปียังไม่ทราบชื่อ
ห่างไปประมาณ สี่ร้อย เมตรนะฮะพบรถไฟขบวนสินค้าขบวนที่ หกศูนย์
บรรทุกเม็ดพลาสติกจากมาบตาพุธจะไปส่งที่ป่าหวายจังหวัดลบบุรีนะครับ
โดยนายตู่มณีวันนะฮะพนักงานเดินรถไฟ

เปิดเผยนะครับว่าตามเวลาจะมีรถไฟขบวน หกศูนย์เจ็ด คันนี้แหละฮะผ่าน
ปล่อยแผงกั้นแล้วก็ไม้กั้นลงเรียบร้อยแล้วนะ
มีรถจอดอยู่ด้านหน้าส่วนรถเก๋งสีดำจอดต่อท้าย
จู่คุณรถเก๋งสีดำวิ่งแซงขวาพุ่งชนไม้กั้น
และเป็นจังหวะที่รถไฟมาพอดีรถไฟก็ชนกระเด็นนะครับ
ดังนั้นทางด้านของพนักงานการเดินรถไฟขอฝากเตือนเลย
ถ้าเห็นสัญญาณรถไฟสัญญาณกั้นไว้ไม้กั้นลงมาเนี่ยโอ้โหต้องหยุดคุณ
แต่อันนี้สาเหตุที่ฝ่าออกไปยังไม่รู้นะ
ก็ต้องตรวจสอบว่าคนขับมีอาการมึนเมาอะไรหรือเปล่า
เรื่องต้นตำรวจจะขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุอีกครั้ง
แล้วก็รอสอบสวนผู้บาดเจ็บทั้งสามราย
ว่าสาเหตุใดคนขับถึงขับรถพุ่งชนฝ่าแผงกั้นรถไฟ
และทำให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ